ก้นไปแล้วมาดูเป็นแท่งบ้าง

ที่มีภาพเจ้าโลกอะเออนะคะทักผิดทักถูกทักตลอด
แล้วหน้าเขาคล้ายกันไง
หน้าก็คลายกันออกตอนเช้ามันถอดเสื้อ
เห็นบอกว่าหมดสัญญาแล้วเป็นฟรีแลนซ์รอบสองแล้วจ้ะ
แต่คนละคนกันนะจ๊ะไปฟังสัมภาษณ์ดิวนี้เลยค่ะแต่เหมือนกันจริงๆอะไปดูเลยค่ะ คนละดิวกันนะจ๊ะ
เคยมีแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ถ่ายว่าอยากจะ อยากจะโฟกัสเรื่องถ่ายละครเรื่องงานแสดงอะไรให้แบบดีก่อนส่วนส่วนเรื่องนั้นผมว่าไปไว้ทีหลัง

ก็กล้ามใหญ่เหมือนกันนะคะเชอรี่